เอาละฮะเมนูเด่นเมนูขายดีเมนูเส้นของทางร้านเชฟไก่มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีสปาเกตตี้โบโลเนสนะครับ แล้วก็เฟตตูชินี่ บวก ผักขมอบชีสเฟตตูชินี่เอามาทำอะไร
สุดท้ายเมนูนี้คือ แล้วก็โอลิโอเล่เป็นผัดแห้งใส่กุ้งครับผม
เลโอเล่ shrimp ครับส่วนประกอบนะครับก็จะมีกุ้งแล้วก็มีกระเทียม
แล้วก็จะมีพริกแล้วก็มะเขือแล้วก็ใบโหระพาครับ
แล้วก็เห็ดปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย อ่าถ้างั้นลงมือทำเลยดีกว่าไปเลย
หลังจากที่เราได้พูดคุยซักประวัติเชฟไกรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เชฟจะหยิบตะหลิวควงกระทะมาผัดสปาเกตตี้ให้เฮียน็อตได้ชิมกันแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งเมนูที่เชฟไกรเลือกมาก็มีทั้งสปาเกตตี้ซอสโบโลเนส เฟตตูชินี่ผักโขมอบชีส และเพนเนโอเลโอเล
เอ้าจัดมาเลยค่ะเชฟ แฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องและเฮียน็อตเตรียมช้อนและส้อมพร้อมแล้วล่ะค่ะ

ครับผมเอาละวิธีการทำทำยังไงครับอันนี้
ก็ผัดเครื่องก่อนนะครับมีพริกมีมะเขือเทศมีกระเทียม
ผัดเครื่องเทศก่อนแล้วก็โหระพา ใส่กุ้งแล้วก็ใส่เส้นเข้าไปได้เลยครับ
ไฟค่อนข้างแรงแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยดำ เท่านั้นเลย
ครับนี่แค่นี้นะครับตะกี้ชิมไปเนี่ยรสชาติเหมือนกินในโรงแรมจริงจริง
ครบรสเหมือนโรงแรมเลยแต่ถ้าโรงแรมเขาอาจจะเป็นกุ้งตัวใหญ่หน่อยเท่านั้นเอง
ใช่อาจจะเป็นของล็อบสเตอร์อะไร เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแพง
ไม่แพงอยู่ตรงกุ้งนี่แหละแต่นี่ราคาเท่าไหร่ จานนี้หกสิบบาท
หกสิบบาทนี่ถ้ากินในโรงแรมนี่มีสามร้อยนะ เพราะว่าสี่ก็มีฮะ
สี่ก็มีนะแล้วแต่ที่นะ แล้วแต่ที่นะแต่ว่าหกสิบบาทได้ทานรสชาติเหมือนทานในโรงแรมเลยนะครับผม แล้วแต่ที่
อะเมนูนี้บ้างครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเฟตูชินีบวกผักขมอบชีสนะครับ
นี่แหละที่เชฟนำเสนอเลยเพราะว่าคิดเองเลยเมนูนี้ อ่า ใช่ฮะ
ผสานกันทำคล้ายคล้ายผักขมอบชีสนะครับก็ใส่ หอมกระเทียมผัดกับเนยนะครับ
แล้วก็ใส่ครีมลงไปแล้วก็ใส่ผักขมแล้วก็แฮมแล้วก็เฟตูชินี่ครับผม
ปรุงรสชาติด้วยเกลือกับพริกไทยดำ เท่านั้นครับ เท่านั้นเอง
บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้ใครเป็นสายครีมสายชีสเนี่ย
ต้องยอมสิโรราบค่ะลืมไปเลยว่าไดเอทอยู่
เพราะว่าความครีมเนื้อเนียนนุ่มความชีสแบบเอ็กซ์ตรา
ที่จัดชิสมาให้แบบเต็มทำเอาตะบะแตกได้เลยทีเดียว
ถ้าไม่เชื่อให้เฮียเขามาการันตีอีกเสียงแล้วกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน
รสชาติ ความหนึบของเส้น ความหอมของชีส
ทุกอย่างเหมือนกินในร้านอาหาร อิตาเลียนดังเลย
ครับไม่แพ้แน่นอนครับเรื่อง รสชาติ ไม่แพ้แน่นอนอันนี้การันตีเลยนะครับ
รสชาติเหมือนทุกอย่างเลยราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เพิ่มชีสเข้าไปแปดสิบบาท ครับแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดกินตามร้านนี่ก็มีสองร้อย มีอย่างต่ำคือสองร้อยอยู่แล้วฮะ
ร้อยขั้นต่ำ เออสองร้อยสามร้อยอยู่แล้ว ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ถ้าสองร้อยได้กินแค่ผักของอบชีสแต่อันนี้มีเส้นให้ด้วย
มีเส้นด้วยฮะ เอาใจคนกินจุอิ่มแน่นอน
อ่า อะเมนูต่อไปครับผม ครับตัวนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีครับ
อันนี้เป็น เรียกว่าเมนูยอดนิยมของเด็กเด็ก
ใช่ครับ ใช่ เด็กชอบทาน ทานง่ายรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะอร่อย
ส่วนโบโลเนสจานนี้นะคะก็ไม่ได้เหมือนจานอื่นทั่วไป
เพราะว่าตัวซอสโบโลเนสเนี่ยเชฟไกรเขาจะเพิ่มความเผ็ดแบบเบาลงไปนิด
ด้วยการใส่พริกลงไปเคี่ยวในระหว่างการทำซอสโบโลเนสค่ะ
เพื่อให้มีความครบรสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
แต่บอกเลยนะคะว่ารวมแล้วกลมเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี

เย็นนี้ดิ่งตรงมาเลยค่ะคุณ
จานนี้เหมือนกินร้านอาหารอิตาเลียน

ครับแล้วก็ราคาถูกกว่าอย่างจานนี้เท่าไหร่ครับ

บาท ส่วนใหญ่คือห้าสิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นเอง

อย่างเงี้ย on top ชีสหรือว่าเป็นใส่กุ้งเข้าไปอย่างเงี้ย

พูดตรงๆนะฮะกำไรผมประมาณ สี่สิบ

ไป จมกับวัตถุดิบหมด ไม่สามารถอยู่ได้ใช่ฮะคือลงทุนอย่างเดียว
แล้วทำไมเรามีฝีมือขนาดนี้ไม่แบบว่าไปอยู่ในร้านดัง
ที่เขาจ่ายเงินเดือนเราสูงอะไรอย่างนี้

ครับมีครับมีครับมีถึงขั้นคนจะมาลงทุนเนี่ยให้เปิดร้านใหญ่ๆเลย

ก็เหมือนเดิมอะครับมันติดชีวิตอิสระออกไปแล้วครับ
เราได้ลาออกมาจากจุดนั้นแล้วแค่แค่คิดว่าจะไปเนี่ยก็คิดยากแล้วครับ
เอาแล้วการมาทำอย่างนี้ที่บอกอิสระอิสระยังไง
คือผมเป็นคนชอบเที่ยวชอบไปไหนมาไหนแล้วก็อยากจะเปิดอยากจะปิดอะไรอย่างเงี้ย
ผมแค่ถ้าอยู่ถ้าอยู่ที่บริษัทใช่ไหมฮะมันต้องเขียนใบลา มันต้องยุ่งที่สำคัญเขาไม่ให้ลาเยอะด้วย

เฟซบุ๊กอะไรของเรา ไป เฟซ บุ๊กของเราไปว่าเราหยุดเราก็ไปได้เลย
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนอยากจะกินสปาเกตตี้แบบรสชาติโรงแรม
แต่ราคาข้างถนนแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน
แอทมหาดไทย ซอยมหาดไทย รามคำแหง หกสิบห้า ครับผม
ก็จะอยู่ทางด้านขวามือเป็นตลาดใหญ่ๆเลยเขาขายกลางคืนนะครับ
เปิดนะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับถึงตีหนึ่งทุกวันครับผม
เบอร์โทรเชฟไกรก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะครับ
ก็โทรมาจองอาหารหรือว่าจัดงานรับงานนอกสถานที่งานสอนอะไรก็
โทรมาติดต่อได้ครับเบอร์ดูเบอร์ผมเองโดยตรง

หน้าเชฟไก่ใส่หมวกยาวๆชุดขาวเลย
ลองดูได้นะครับผมจะมาร้านเชฟไก่มาไม่ยากอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ
ตอนเย็นด้วยดูรายการเสร็จก็สามารถมาได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณเชฟมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
เรียกได้ว่าสตรีทฟู้ดนะคะ
ก็นับเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเมืองหลวงหลายแห่ง

สตรีทฟู้ดก็ดูเหมือนจะเป็นส่วนที่ส่งเสริม

ที่หลาย ๆ หน่วยงานเน้นย้ำเป็นพิเศษ
นั่นก็คือเรื่องของความสะอาดถูกสุขอนามัย
ความปลอดภัยและการสร้างภาพลักษณ์ของอาหารข้างทางที่ดี
ส่วนอาทิตย์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจะรวบรวมเมนูเส้นจากทุกทิศแดนไทย
เพื่อเป็นการต้อนรับลมร้อนในเดือนเมษายน
ที่ขอวางไมค์มาจับตะกร่อลวกก๋วยเตี๋ยวให้ชาวอุดรได้ทานกัน
ต่อด้วยบะหมี่เส้นสดสไตล์กวางตุ้งที่จะมาโชว์การดึงเส้นด้วยเทคนิคโบราณกันสดๆไปเลย
ก่อนจะปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้กุ้งใหญ่ผัดซอสกระเทียมจากเชฟหย่ง
แล้วกลับมาเจอกันทางไทยรัฐทีวีที่นี่ที่เดียวค่ะ
จากประเมนูวิทยาศัพที่สมัครล่วงผู้เรียนของเราทางร้ายที่สร้างหลังซึ่งแสงแสน